นักเรียนไทยนะครับเตรียมลงแข่งขันศึกฟุตซอลนักเรียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี

ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
ถึง หนึ่ง กันยายนนี้ที่อาคารนิมิบุตร
ส่วนสายบีนะครับประกอบไปด้วยจีนมาเลเซียอินเดียและมาเกา
ผู้เล่นไทยชุดนี้ก็นำโดยพักขพลชัยคำนวณปราโมทสมบูรณ์ผล
แชมป์ฟุตซอลไทยลีกซีซั่นที่ผ่านมานะครับ
หมายคือเข้ารอบชิงโดยมีคู่แข่งสำคัญก็คืออิราณแล้วก็อินโดนีเซีย
ด้านนายสันติป่าหวายอธิบดีกรมภาระศึกษา
หวังร่วมพัฒนากีฬาฟุตซอลให้กับเยาวชนไทย
ในการสัมผัสเวทีนานาชาติมากขึ้น
และเพื่อต่อยอดสู่การเล่นอาชีพและทีมชาติชุดใหญ่
ได้มีการเปิดการคัดเลือกเด็กกว่า สองร้อย คนจากทั่วประเทศ
กระทั่งได้สิบสี่คนที่แข่งขันรายการนี้นะครับ

ติดตามชมวอเล็กบอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย

ไทยพบกับอิราณเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ถ่ายเท่าสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ